คุณผู้ชมครับเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องได้ยินข่าวสารอยู่พอสมควร
เรื่องการนัดเจรจากันระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำเกาหลีเหนือ

แต่เชื่อว่าท่านก็อาจจะรู้สึกว่าเออมันทำไมเขาต้องเจรจากัน
ก็เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้เขาก็เจอกันเขาคุยกันไปแล้วนี่

แล้วทำไมผู้นำเกาหลีเหนือต้องไปคุยกับผู้นำสหรัฐอีก

ดูความคืบหน้าล่าสุดณวันนี้ก่อน
ก่อนที่วันอังคารเขาจะได้เจอกันจะได้คุยกันเนี่ยนะครับ
ตกลงเห็นทั้งคู่ที่สิงคโปร์แล้ว
ประเทศที่รับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมให้

ทั้งคู่แล้วทีนี้ไม่มีเลื่อนไม่มีเลิกแน่นะครับ
เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับนี่คือภาพขณะที่ในคิมจองอึน

ก็ได้รับการต้อนรับจากรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์
ตามการคาดการณ์ก่อนหน้านี้
ว่าทางฝั่งของคิมจองอึนก็คงจะมาถึงสิงคโปร์ในวันนี้นี่แหละ

น่าจะมีรถที่ร่วมขบวนไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าคัน
เพราะว่าเขาเนี่ยการอารักษานี่แน่นหนามาก ใช่
ว่าหนึ่งในสองนี่แหละต้องเป็นรถยนต์ที่ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือโดยสารอยู่
ซึ่งขบวนของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
ก็มุ่งหน้าจากสนามบินไปยังโรงแรม

ท่ามกลางมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมาก

ก็มายืนรอดูขบวนอยู่ริมถนนหลายจุดด้วยกัน
ใช่ค่ะ คือผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือก็เข้าโรงแรมไป
สักพักหนึ่งก็เดินทางออกจากโรงแรม
ไปพบนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์นะคะในลีเซียนลุง

นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ก็บอกว่า
ยินดีนะคะที่สิงคโปร์เป็นสถานที่จัดการประชุม
ผลของการหารือนี้ไม่ได้มีความสำคัญเฉพาะคาบสมุทรเกาหลี
หรือว่าแค่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเท่านั้น
แต่เป็นการประชุมเกี่ยวกับความมั่นคงของทั้งเอเชียและของโลก

ส่วนทุ่มครึ่งค่ะโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา

ประธานาธิบดีทรัมป์กล่าวในการประชุม

การเจอกันครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสเดียวของผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือ
ซึ่งประธานาธิบดีทรัมป์เชื่อว่าการเจรจาจะเดินหน้าด้วยดีค่ะ ครับ
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสิงคโปร์
ประเทศที่รับเป็นเจ้าภาพให้เกิดการเจรจานะครับ
ได้จ่ายค่าดำเนินการจัดการประชุมระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับคิมจองอึน
ซึ่งจะมีขึ้นวันอังคารที่สิบสองนี้
ใช้ค่าใช้จ่ายสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็หกร้อยสี่สิบล้านบาทนะครับ
โดยเงินจำนวนนี้ราวครึ่งหนึ่ง
ก็ทุ่มไปกับมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้นำทั้งสองประเทศ

เรื่องการรักษาความปลอดภัยให้กับผู้นำของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
ใช่ค่ะคือน่าสนใจจริงสำหรับการพบกันในครั้งนี้นะคะ

คือทุกอย่างเรื่องของการดูแลความปลอดภัยหลายอย่างเนี่ย

แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าที่มาที่ไป
ของการพบกันในครั้งนี้คืออะไรนะคะ

คือคุณอรัชพรชลาดลกับคุณจอมพลดาวสุโขก็คือไปสิงคโปร์เลย
แต่ก่อนไปเนี่ยเขาทำเป็นกราฟิกอิเมอร์ซีฟ
เล่าถึงเรื่องนี้ให้ฟังนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ
เป็นอาคารสถาปัตยกรรมสมัยอนานิคม
สวยงามทีเดียวครับ เป็นโรงแรมหรู ห้า ดาว
ตั้งอยู่บนเกาะเซนโตซ่าของสิงคโปร์นะครับ
สถานที่นี้ถูกเลือกแล้วครับว่า
จะเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ในการพบกัน
ระหว่างนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
และนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ
ในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ครับ
ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าการพบกันของทั้งสองคนนี้เนี่ยนะคะ
ไม่เคยมีใครนึกภาพออกมาก่อนเลย
เพราะว่าทั้งสองคนโดนัลดทรัมป์ก็ดีคิมจองอื่นก็ดี
เคยประกาศจะถล่มกันมาแล้ว
ซึ่งแน่นอนว่าการเจอกันครั้งประวัติศาสตร์นี้

ใช่ครับมาไม่ง่ายอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้น

ย่อมไม่มีอะไรที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ
ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายเคยประกาศนะครับว่า

คู่กันไปขู่กันมาว่างั้นเถอะนะครับ
โดยทางฝ่ายเกาหลีเหนือเองเคยออกมาขู่ว่า
คว่ำการเจรจาระหว่างนายโดนัลดทรัมป์กับคิมจองอึน
หลังจากที่สหรัฐและก็เกาหลีใต้
มีการซ้อมรบร่วมกันในคาบสมุทรเกาหลีครับ

เปิดเกมแรกเลยด้วยการออกแถลงการบอกว่า
เจรจาครั้งนี้ไม่เกิดขึ้นแน่นอน
เพราะว่าเกาหลีเหนือยังคงมีท่าทีที่เป็นปฏิปักอยู่

เพราะว่าหลังจากนั้นก็มีการปล่อยข่าวออกมาเป็นระยะว่า
แต่ก็ไม่แน่นะอาจจะเกิดการเจรจาขึ้นก็ได้
แล้วสัญญานั้นก็ชัดเจนขึ้น
เมื่อคิมยองชอเดินทางไปพบกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ทำเนียบขาว คิมยองชอบุคคลนี้ไม่ธรรมดานะครับคิมยองชอเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองเกาหลีเหนือ เป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือและเขาได้เดินทาง อืม
ไปยังสหรัฐเดินทางไปหาประธานาธิบดีทรัมป์

จดหมายซองใหญ่ใหญ่เบอร์เริ่มเลย
จดหมายฉบับนั้นบอกว่าเป็นจดหมายที่
คิมจองอึนตั้งใจจะส่งถึง
นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐโดยตรง อืมและหลัง
จากนั้นการประชุมนี้ก็เกิดขึ้นจนได้นะคะ สิบสอง มิถุนายน สองคนนี้จะมาเจอกันอย่างแน่นอน ทุกฝ่ายคาดหวังกับการประชุมครั้งนี้ว่าเกาหลีเหนือ
จะต้องปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างจริงจัง

จะต้องปลดอาวุธนิวเคลียร์ ค่ะ
แต่อย่าลืมนะครับว่าเกาหลีเหนือ
มีอาวุธนิวเคลียร์มีนิวเคลียร์พัฒนานิวเคลียร์ขึ้นมา

คือการป้องกันความปลอดภัยให้กับ

ที่ปกครองเกาหลีเหนือมาโดยตลอด

สิ่งที่ต้องการก็คือการรับประกัน
จากนานาชาตินะครับว่าระบอบคิม

แต่ว่าหลังจากนี้แหละค่ะคือสิ่งที่เราต้องจับตาดู

จะไปรายงานสดส่งตรงจากประเทศสิงคโปร์
ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้

ติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีครับ

เพราะฉะนั้นท่านตามจากไทยรัฐทีวีนั่นแหละนะครับ